ผู้ชมครับในบ้านเรานะฮะตามตรอกซอกซอยเนี่ย บางทีมันก็แคบนะ ฮะรถสวนกันได้ต้องแบบแต่ละคนต้องชิดซ้ายฝั่งของตนเอง นะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแต่ว่าจะมีคนประเภทหนึ่งครับที่คิดว่าเฮ้ยเป็นทางเนี่ยฉันจะไปทางของฉันทุกคนต้องหลบฉัน นะขับคร่อมไปสุดท้ายต่างฝ่ายต่างไม่หลบผลออกมาเป็นอย่าครับ อืม ครับ ฮะ ง
เขาขับคล่อมเลนมา เขาไม่ยอมชิดซ้ายรถเก๋งคันนี้เขาก็ชิดของเขาดีๆนะฮะนะดูอีกทีแล้วกันข้างหลังเนี่ยเขามีกล้องเขาก็ขับตามกันไปนี่ฮะกระแทกแบบนี้เลยนะฮะแน่นอนก็เสียหายทั้งคู่แล้วครับคุณผู้ชมเราเห็นภาพจากรถคันที่ขับตามมานะฮะเห็นชัดเจนเลยว่ารถเก๋งคันนี้เขาก็ขับขับตาค่ะ มกันไปในซอยแคบๆนะรถเก๋ง
นายสุรพงศ์รอดวงอายุห้าสิบสี่ปีพร้อมด้วยทางด้านของภรรยาชื่อว่านางสาวพร้อมสิรินะครับ
ครับ ก็ขับ มาเมื่อวันก่อนเนี่ยนะฮะแปดโมงครึ่ง ตรงนี้ และตรงนี้
ตัวเขากับภรรยาก็ขับกันมาออกจากบ้านไปทำธุระ
จังหวะนั้นตัวเขาเองก็พยายามชิดขอบทางอย่างที่สุดแล้ว
แต่มันก็ไม่พ้นนะฮะรถก็กระแทกเข้ามาตัวเขาก็บาดเจ็บ
จากนั้นก็ไปแจ้งความที่สพบางศรีเมืองเพราะอะไร
ทั้งที่ก็ผิดเต็มขนาดนั้น
เบื้องต้นก็มีการสอบปากคำสองสามีภรรยาไปแล้ว
แล้วก็จะนัดหมายคู่กรณีนะฮะแล้วก็ประกันภัย
มาตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไป
คือไอ้แบบนี้นะผมเคยเจอกับตัวแต่ถึงขนาดไม่ไม่ได้ชนกัน
คือสันนิษฐานว่าคือซอยมันแคบใช่ไหม
บางทีมีต้นไม้กิ่งไม้ข้างทาง
รถคันที่สวนมาก็ประมาณว่าไม่ให้ผิวรถฉันเนี่ย
จะได้โดนกิ่งไม้ นะ ฮะโดน ต้นไม้จะไม่ให้ ระคายเคืองไม่ให้เป็น รอย ค่ะไม่ ให้ ระคายเคืองค่ะ อ่า
นะครับก็ขับคล่อมมาผมสันนิษฐานกรณีของผมนะ
ผมไม่ได้กล่าวหากรณีนี้ก็เลยเป็นแบบนี้แหละฮะ
คนฝั่งชิดด้านนี้ก็หลบจนไม่รู้จะหลบยังไงแล้ว
อันนี้ผมเล่ากรณีของผมก็เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นได้
ฉะนั้นรักษาเลนของท่านนะครับนะฮะรถจะได้ไม่ชนกันนะครับ